นี้เนี่ยเขาลุ้นกันมานานใช้คำว่านานนานจริง
สำหรับคู่ของพี่ยุ้ยพี่ทันแห่งวิกหมอชิดนั่นเองนะคะ
คือเราเห็นภาพเขาไปโพสต์ถ่ายกันที่แบบพารีสใช่ไหม
ใช่จะต้องเห็นแบบว่าอะไรแบบนี้ที่เป็นวิวที่มันดูโรแมนติกมาก
แต่ว่าเอาจริงนะทั้งสองคนเขาบอกว่าเฮ้ย
นี่ไม่ใช่ภาพพรีเวดดิ้งคุณแต่ว่าไปถ่ายเล่น
อันนี้ถ่ายเล่นเหรอชุด เมื่อกี้นี่คือ อลังการมากถ่าย เล่นๆ
ใช่ถ่ายเล่นระหว่างที่ไปกรุ๊ปทัวร์เท่านั้นเอง
ส่วนพรีเวดดิ้งจริงเนี่ยจะเป็นแบบไหนยังไงที่ไหน
แล้วเลิกแต่งที่บอกว่าเป็นเดือนมกราคมจริงหรือเปล่า
ไปฟังชัดจากคู่นี้กันเลยค่ะ

จริงแล้วที่ฝรั่งเศสไม่ใช่พรีเวดดิ้ง
ด้วยการที่เราไปเที่ยวกันอยู่แล้ว

ก็เลยแอบติดชุดอะไรอย่างนี้ไปถ่าย

จริงแล้วพรีเวดดิ้งเราจริงตั้งใจไว้ที่ภูเก็ต

ใช่ครับอย่างตากล้องอย่างตากล้องนี่ก็คือเรียกน้อง
เรียกน้องที่ไปเที่ยวด้วยกันแล้วแบบถ่ายให้หน่อย

โอ้โห เลิกมาหรือยังคะ

อยู่เลยนะครับ ใช่ สถานที่จัดงานค่ะ
ที่นี่แหละครับที่สระบุรีแหละครับ
ก็จะมีการจัดงานขึ้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
มกราคมได้เลิกงามยามดีแล้วนะคะ

เพราะว่าโอ้โหเขาคบกันมาแบบเป็นคู่รักมาราทอนจริง

คือความหวานเขาคงที่คงทนมากเลย

ร่วมแสดงความยินดีกันนะคะ จองคิวพี่แจ๊คไว้แล้ว